อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นการตามความคืบหน้าต่อ
กรณีเจ้าของหอพักที่หัดใหญ่สงขลา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา ใช่ครับ
เราก็มาตามความคืบหน้าเพราะว่าเมื่อวานนี้
รองพบตลก็ลงพื้นที่ไปตามคดีนี้ด้วยตนเองนะคะ
ส่วนพิสูจน์หลักฐานก็ลงไปเก็บหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมค่ะ
ความคืบหน้าในเรื่องนี้เล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อน
ถนนเฉลียวอุทิศย่านชุมชนสามชัย

ได้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นเครื่องช็อตไฟฟ้า
ช็อตนักเรียนมห้าแล้วก็ข่มขืน
ล่าสุดจับกลุ่มเจ้าของหอพักได้แล้วนะคะ
คือนายกฤษดายันวิเศษพักดีอายุ สี่สิบหก ปี

ไปตรวจสอบไปเก็บหลักฐานต่างเพิ่มเติม
เพราะว่าจะเอาหลักฐานที่ได้ไปประกอบสำนวนคดี
เพื่อที่จะเอาผิดกับเจ้าของหอพัก
ซึ่งตอนนี้เจ้าของหอพักให้การปฏิเสธ
คดีนี้เนี่ยนะคะพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตา
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ลงพื้นที่ค่ะ
เมื่อวานช่วงบ่ายไปควบคุมไปติดตามคดีนี้ด้วยตนเอง
ซึ่งรองพบตรก็บอกนะคะบอกว่ามีการสั่งการให้ทางพนักงานสอบสวน
รวมพยานหลักฐานต่างให้รัดกลุ่มที่สุด
จะดำเนินคดีกับนายกฤษดา
แล้วก็จะไปตรวจสอบหอพักแห่งนี้ด้วย
หอพักเนี่ยมีใบอนุญาตหรือเปล่าเสียภาษีถูกต้องไหม
ถ้าเกิดพบว่าผิดสั่งปิดทันทีเลยนะคะ
ที่สำคัญถ้าเกิดว่ามีผู้เสียหายที่เป็นนักเรียนนักศึกษา
มาพักที่หอนี้ระหว่างเรียนพิเศษแล้วโดนแบบนี้อีก
แจ้งความได้เลยที่สพหาดใหญ่
จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดฟังเสียงรองผบตรนะคะ
ผู้เสียหายซึ่งมาเช่าห้องพักอยู่ที่นี่
ได้แจ้งการซ่อมท่อน้ำแตกในห้องน้ำ
แล้วก็ผู้ต้องหาในคดีนี้ก็เข้าไปซ่อมท่อน้ำ
ในจังหวัดที่ผู้เสียหายเป็นเด็กอายุ สิบแปด ปี หนึ่ง เดือน

แล้วก็น้ำได้เปียกเสื้อของเด็กในระหว่างซ่อมด้วยกัน
ก็เลยทำให้เกิดความต้องการทางเพศ
เพราะว่าเห็นภาพเสื้อเปียกน้ำแนบกับเนื้อ
แล้วก็ตามร่างกายของผู้เสียหาย
ก็เลยนำเครื่องช็อตไฟฟ้าที่ นำติดตัวอยู่ใน ในกล่องเครื่องมือด้วยนั้น
มาช็อตที่ ลำตัวของผู้เสียหาย
จนผู้เสียหายนั้นคว่ำลงไป แล้วก็ประคองขึ้นมา
แล้วก็นำตัวผู้เสียหายนั้นไปบนเตียงนอน
แล้วก็มีเพศสัมพันธ์ด้วยครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะท่านรองผบตร.
ก็ไปตรวจในจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็จะไปตรวจบนห้องพักด้วยนะ
ห้องหนึ่งสามห้าเป็นห้องที่เกิดเหตุ
พอขึ้นไปเข้าไปตรวจไม่ได้เพราะว่าไม่มีกุญแจ
ก็เลยมีการสั่งให้ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าเนี่ย
เก็บหลักฐานอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมตอนแรกนะนายกฤษดาผู้ก่อเหตุ
เขารับสารภาพกับรองพบตรนะ
แต่พอหลังจากที่ทนายความพาเข้าพบพนักงานสอบสวน
เพื่อแจ้งข้อหาให้ทราบเขาก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

แล้วก็บอกว่าจะสู้คดีแต่อย่างไรก็ตามค่ะ
แม้ว่าจะปฏิเสธพนักงานสอบสวนเขาก็รวบรวมหลักฐาน
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามน้องนักเรียน
ที่เขาเช่าห้องอยู่ในหอพักแห่งนี้เหมือนกันนะ
น้องนักเรียนเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าหอนี้
ส่วนใหญ่จะมีเด็กนักเรียนที่เขามาเรียนพิเศษที่หาดใหญ่

แล้วเจ้าของหอนายกฤษดาเนี่ยก็จะสนิท
แล้วก็พูดคุยกับนักเรียน
แต่ส่วนใหญ่จะเน้นที่นักเรียนหญิงมากกว่านักเรียนชาย
ตอนแรกนักเรียนเขาก็ไว้ใจแหละก็เป็นเจ้าของนะ
ค่ะ เดี๋ยวรอตามความคืบหน้าในเรื่องนี้ต่อนะคะ
หลังจากที่ได้หลักฐานต่างครบถ้วนแล้วค่ะ